เนื่องเลยนะคะหัวเขียวข่าวเด็ดต่อไปค่ะ
พาไปดูของแข็งใหญ่ยาวยักษ์แบบนี้
แม่นี่ถ้าไม่เปิดภาพมาเร็ว
คิดไปไหนต่อไหนเลย
ขอบคุณทีมงานที่รีบขึ้นภาพมาให้ถ้างั้น
นี่ค่ะหลักกิโลเมตรยักษ์นะคะยักษ์ขนาดไหน
ดูผ่านหน้าจออาจจะไม่เข้าใจ
ทำไมถึงว่ายักษ์สูงเท่าตึกสองชั้น
สูงเท่ากับหกเมตรกว้างสี่เมตร
ใหญ่ไหมล่ะ ยักษ์ไหมล่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่คือหลักกิโลเมตรยักษ์นะคะ ครับ
คุณผู้ชมตั้งอยู่หน้าโรงเรียนโสดศึกษาจังหวัดสุรินทร์
ริมถนนสายประสาทสุรินอำเภอประสาทของจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เรามีโอกาสไปคุยกับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนคุณวิจิตพิมพกันนะคะ
ท่านบอกว่าหลักกิโลเมตรยักษ์เนี่ยเป็นหลักกิโลเมตรที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสุรินทร์
สมชื่อมากเลยสุรินถิ่นเมืองช้างนะคะ
ก็ต้องมีของใหญ่ยักษ์ช้างแบบนี้นะคะ
สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นจุดเด่นแล้วก็อยากเชิญทุกคนนะคะ
แวะมาอุดหนุนร้านค้าในโรงเรียนเพื่อเป็นการสนับสนุนงานอาชีพให้กับเด็กนักเรียนหูหนวก
แล้วก็เด็กที่บกพร่องด้านสติปัญญาด้วยนะคะ
ข้างในมีอะไรบ้างล่ะอุดหนุนเนี่ยนะคะ ขายของให้เขาหน่อย
มีร้านเสริมสวย ร้านกาแฟ ร้านมินิมาร์ทร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านคาแคร์บริการล้างรถนะคะ
รายได้ทั้งหมดเอาไปไหนจะนำเข้าบัญชีของโรงเรียนเพื่อปันผลให้กับเด็กต่อไป
ใครผ่านไปตรงนั้นแวะไปได้นะคะ
จากอีสานพาไปเที่ยวต่อดีกว่า
ชายหาดสมิลามีคนตาดีไปเห็นบางสิ่งบางอย่าง

เหมือนจราเข้อ้าปากอยู่ไหม เหมือนใช่ไหม เออ ใช่
เหมือนหัวจราเข้บอกเฮ้ยมันไม่เคยมีใครไปสังเกตมาก่อนว่ามันเหมือนจราเข้ขนาดนี้เลยอะ

เหมือนหัวจราเข้ยักษ์อ้าปากแบบนี้แล้วสีก็คล้ายอะก๊อฟ
แล้วเขาถ่ายมามุมนี้สวยแล้วเหมือนจริงนะเหมือนจริง
ภาพจริงกับภาพก้อน หรือมันจะเป็นฟอสซิล
ไม่รู้เหมือนกันเออมันเป็นซากจราเข้โบราณ

นี่คือชายหาดสมิลาสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเทศบาลนครสงขรา

เหมือนจราเข้ยักษ์นอนอ้าปากแข็งอยู่ริมทะเลใกล้กับรูปปั้นหนังเงือก
คือที่นี่เราทราบดีว่ามีรูปปั้นหนังเงือกแหละ
แต่ไม่มีคนเห็นก้อนหินก้อนนี้เลยครับคุณผู้ชม
เขาถ่ายภาพนี้มาแล้วไปโพสต์ในโซเชียล
ชาวเน็ตเข้าไปดูเฮ้ยเออเหมือนจริง
ดูแล้วคล้ายจริงโดยเฉพาะส่วนหัวมันเหมือนมากเลย
ดูยังไงก็เหมือนครับแถมยังเป็นจราเข้ที่นอน
ดูเกาะหนูเกาะแมวฝั่งตรงข้ามอีกซะด้วยสินะครับ
ทีมข่าวก็เลยลงไปดูให้เห็นด้วยตา

เจอจริงแล้วมันเหมือนจริงคุณผู้ชม
แล้วมีมานานแล้วแต่คนไม่ค่อยเห็น
เพราะน้ำมันซัดอย่างนี้เนอะ คนก็ไม่ได้สังเกต
ไม่มีใครสังเกตมาก่อนเลยว่ามันคือก้อนหินคล้ายกับจราเข้
ตอนนี้คลื่นลมค่อนข้างแรงน้ำมันหนุนสูง
คลื่นมันซัดเข้าฝั่งจะถ่ายภาพก็ยากนิดหนึ่ง
แต่ก็มีให้เห็นแบบนี้นะครับ
นะเอาใครไปเที่ยวลองไปเช็คอินลองไปถ่ายภาพกับก้อนหิน
แต่ว่าระวังคลื่นช่วงนี้หน่อยแรงนิดนึงนะครับ
แปลกดี จริง